การันตีกล้าท้าเลยว่าถ้าดูแล้วไม่อมยิ้มถ้าดูแล้วไม่มีความสุขให้สองหนุ่มนี้เลี้ยงข้าวได้เลยค่ะ
สัตว์โลกผู้น่ารักค่ะคุณเคยเห็นไหมล่ะช้างเขกหัวกันอะ มันใช้งวงอะเขกหัวกันอะเห็นไหม
หยอกกันไปหยอกกันมานะคะ เออเนี่ยน่าเอ็นดูมากเลยนะคะ เล่นประหนึ่งเป็นลูกหมาเนอะ
ตีหัวเคหัวเออเคหัวโพสต์คลิปลูกช้างป่าสองตัวค่ะ
อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีค่ะอ่าคุณเห็นไหมลูกช้างตัวหนึ่งเนี่ย
ใช้งวงเขกหัวเพื่อนอีกตัวหนึ่งนางโป๊ะเลยนะคะ
ทำเอาเจ้าของคลิปถึงกับฮาลั่นเลยอะนะฮะ

ส่วนนักเขกหัวซะเลยนะคะหลังจากที่คลิปนี้ถูกโพสต์ไป
บรรดาแฟนเพจเข้ามากดกดไลค์ใช่เลย
ดถูกใจค่ะแสดงความคิดเห็นมากมายเลยนะคะ
เช่นตีแรงซะด้วยฝุ่นกระจายน่ารักจังดื้อนักป้าบใหญ่เลย
คุณปุ้ยไปบอกคุณผู้ชมไว้หลายท่านเขากั้นยิ้มกันอยู่เนี่ย

ได้ฮะถ้าเพื่อคุณผู้ชมเจอกันหน้าสถานีเลย